ดูเรื่องราวเลิกราแต่ไม่เลิกรัก
พอไม่เลิกรักทำไงคะก็ไปฉุดฝ่ายหญิงค่ะ
ขืนใจแล้วก็ขังไว้ในบ้านนะคะ
เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นคือมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่า
นายวิรสักเขียนวารีอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

ปรากฏว่าเลิกลากันคุณเชื่อไหม
ระยะเวลาในการเลิกลากี่ปีแล้วปกติ

นี่เลิกลาไปสิบห้าปีแล้วค่ะ
แล้วไปรู้ว่าฝ่ายหญิงเขามีแฟนใหม่
หึงค่ะไปหึงเขาถูก
แล้วไปก่อเหตุไปฉุดฝ่ายหญิงมาขืนใจ
มาขังไว้ในบ้าน แล้วหนีลงใต้ไปที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ตำรวจก็เลยตามไปรวบตัวแบบนี้นะคะ
ตำรวจบุกไปจับตัวพระกุ้งหรือว่านายวีรศักดิ
เขียนวารีอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
ในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ตามหมายจับก็คือไปดูหมายจับเนี่ย
ข้อหาในหมายจับระบุคือคมคืนกระทำชำราวและหน่วงเหนียวกักขัง
ย้อนกลับไปไกลหน่อยตั้งแต่ปี สองพัน

ตอนนั้นพระกุ้งเนี่ยยังคงเป็นคารวาสอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปนี่แหละค่ะเป็นคารวาสนะ
ไปรักกับผู้หญิงคนหนึ่งจนกระทั่งเป็นแฟนกัน
คบหาดูใจกันได้สักพักแต่สุดท้ายอยู่ด้วยกันไม่ได้
เพราะว่าทะเลาะกันบ่อยสุดท้ายท้ายสุดเลยก็ต้องเลิกรากันไป
เลิกรากันไปนะคะอย่างที่บอกเลิกราไม่เลิกรัก
ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาไปมีชายใหม่ทีนี้พระกุ้งเนี่ยพอรู้ข่าวปุ๊บ
ไปจับฝ่ายหญิงมาเลยค่ะเพราะว่าหึงค่ะ
จับมาเสร็จปุ๊บขืนใจขังไว้ในบ้านสุดท้ายฝ่ายหญิงเนี่ยเขาหนีออกมาได้
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจพระกุ้งรู้อย่างนี้ตอนนั้นเป็นคารวาสอยู่นะ
หนีลงใต้ไปบวชนะคะกะว่าจะชุบตัวแต่ไม่สำเร็จ
ตำรวจจับกุมได้ในที่สุดนะคะเบื้องต้นก็ตำรวจสอบปากคำพระกุ้งรายนี้
รับนะคะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
แต่ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวข้อหาคือ
ข่มขืนกระทำชำราวและนวงเหนียวกักขัง
ตอนนี้พระกุ้งปฏิเสธอยู่นะคะและบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อสู้คดีในชั้นศาล
ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรก็เลยนำตัวพระกุ้งเนี่ยไปที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปร้อยเอ็ดเนี่ยก็คือเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุนะคะ
แหมสิบห้าปีเขาก็เขาจะไปรอคุณทำไมถูกไหม ใช่

ลืมชื่อแล้วบ้างบางคนอะสิบห้าปี